รถกระบะคันนี้นะครับที่ขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็ไปเจอกับทรายที่กองอยู่ในพื้นถนนคอนกรีตนี่แหละครับ
ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูด้วยกันครับ

พอเจอทรายปั๊บนี่เอาหมุนสิครับพ่อแม่พี่น้อง

โอ้โหหมุนโดยไม่ต้องรีรอกันเลยทีเดียวฮะ

ก็ดีที่สุดท้ายแล้วรถหยุดได้นะฮะ

เขาก็ไม่ได้เบรกแหละเพราะว่าเห็นเห็นปุ๊บก็ปัดเลยนะ โอ้โห ค่ะ
อาจจะมีการเบรกตรงช่วงนี้เพราะอาการตกใจด้วยนะฮะ
ยังไงก็รถก็ไม่ได้พลิกคว่ำนะครับ
แต่ว่าตกไปที่ไหลทางทีเดียว
คลิปนี้ถูกบันทึกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
โดยกล้องติดหน้ารถยนต์ของนายรณชัยวัยยจินดา
ขณะกำลังขับอยู่บนถนนหมายเลข สามสิบสาม สุพรรณบุรี
มุ่งหน้าพระนครศรีอยุธยา
แต่จู่ๆก็ได้พบกับกองทรายขนาดใหญ่อยู่ในเลนขวา

โดยนายรณชัยก็เปิดเผยกับทีมข่าวเรานะครับ

ก็เลยทำให้เกิดเสียหลักตามคลิปวิดีโอนี้

ก็ปรากฏเป็นเหตุนี้นะครับ

ก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ
แล้วก็นายรณชัยนะคะก็เล่าต่อว่า

แล้วก็หลังเกิดเหตุได้ยืนรอรถยกนานกว่าสามชั่วโมง

มากำจัดกองทรายดังกล่าวออกจากถนนค่ะ

ห่างกันเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้น

รถบรรทุกทรายวิ่งอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ อ้าว
อย่างนี้ก็ต้องไปดูแลกำกับกันนะครับ

ถือเป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ

เห็นถนนโล่งอย่าวางใจคุณผู้ชม
ทางที่ดีขับช้าจะดีที่สุด
แล้วก็หาเห็นกองทรายแบบนี้

แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ เพื่อเมื่อท่านผ่านไปได้แล้วด้วยความปลอดภัย แจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะโทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ได้ให้เขาหาพื้นที่พิกัดกัน เพื่อที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเอาออกรถคันอื่นจะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้นะครับค่ะ ใช่